กลับมาวิกฤตอีกรอบค่ะจากการตรวจสอบเราพบว่ากรุงเทพ
มหานครติดหนึ่งในยี่สิบค่ะเมืองที่มีค่าฝุ่น พี เอ็ม
จุดห้า มากที่สุดในโลก จากการตรวจสอบค่ะ เราพบว่าสาเหตุของฝุ่น
ข้าวโพดค่ะไล่ไปเลยค่ะตั้งแต่กลางประเทศนะคะไปจนถึงตอน
บนค่ะ ประเทศที่ครองแชมป์เผามากที่สุดนะคะ จังหวัดที่ครอง
แช่มเผามากที่สุดเนี่ยคือลบบุรีนครสวรรค์นะคะไล่ขึ้นไป
เลยเชียงใหม่เพชรบูรณ์และแม่ฮ่องสอนค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้
บวกกับในระยะนี้นะคะลมหนาวเนี่ยค่อนข้างอ่อนแรงเบาลงนะคะ
ทำให้ฝุ่นเนี่ยยังวนเวียนอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะเพราะ
ฉะนั้นต้องช่วยกันค่ะในระยะนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยก็อย่าลืม
สวมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันสุขภาพกันด้วยคุณผู้ชมคะใน
ฤดูหนาวของประเทศอื่นๆในทั่วโลกเนี่ยมักจะมีการชมปรากฏ
การทางธรรมชาตินะคะหนึ่งในนั้นที่ฮิตสุดๆตอนนี้เลยคือการ
ภูเขาไฟที่ยังแอคทีฟอยู่ในอิตาลีเนี่ยได้เกิดการประทุขึ้น
หลายคนบอกโอ้โหดูน่ากลัวมากนะคะเดือดปุดขึ้นมาแบบนี้
แต่บางคนบอกว่าเป็นความสวยงามอย่างหนึ่งของธรรมชาติค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ